มาดูความคืบหน้ากรณีที่นักศึกษาชั้นปีที่สี่นะคะ
ถูกคู่อริจ่อยิงต่อหน้าคนที่เป็นแม่เลย
ล้มลงนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณปากซอยนวมินห้าสิบเจ็ดค่ะ
เกิดขึ้นก็เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะสักประมาณสามทุ่มครึ่งค่ะ
ผู้เสียชีวิตก็คือนายกมลวิทย์สุวรรณทัศน์อายุ ยี่สิบสี่ ปี
นักศึกษาชั้นปีที่สี่คณะโลจิสติกสถาบันเทคโนโลยีราชมงคล
ตะวันออกวิทยาเขตอุเทรนถวายค่ะถูกคู่อริจ่อยิง
โดยแม่ของผู้เสียชีวิตเล่าให้ฟังบอกว่า
จะไปขายราดหน้าผัดไทยที่ตลาดประมาณได้สองเดือน
ลูกชายตอนนี้ก็ฝึกงานอยู่ที่บริษัทจัดส่งพัสดุของเอกชนแห่งหนึ่ง
พอลูกชายเลิกงานก็จะมาช่วยแม่ขายราดหน้าขายผัดไทย
แบบนี้คุณผู้ชมทุกวัน
วันเกิดเหตุก็คือสักประมาณสามทุ่มครึ่งของค่ำคืน
วันศุกร์ที่ สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมา
ทุ่มครึ่งคือลูกค้าเริ่มเงียบนะ
ก็เลยบอกว่าบอกให้ลูกชายไปเข็นรถที่มีน้ำอยู่ข้างใน
เพื่อที่จะไปล้างถ้วยล้างชามก็คือเก็บข้าวเก็บของเตรียมกลับบ้าน
ระหว่างที่ลูกชายเดินออกไปสักประมาณสิบเก้าเท่านั้นแหละค่ะ
ปรากฏว่ามีคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์
จอดอยู่ที่หน้าธนาคารซึ่งเป็นด้านหลังของตลาด
วิ่งมาเลยค่ะวิ่งมาใช้ปืนจ่อยิงลูกชายประมาณ ห้าถึงหก นัด
จนกระทั่งลูกชายล้มลงทั้งยืนเลยนะ
แล้วคนร้ายก็รีบวิ่งหนีไปหน้าถนนซึ่งเป็นปากซอยนวมินห้าสิบเจ็ด
ไปขึ้นรถจักรยานยนต์ที่มีคนร้ายอีกคน
จอดติดเครื่องรออยู่แล้วแล้วก็ขับหนีไปด้วยกัน
คนเป็นพ่อก็คือมีอาชีพขับรถแท็กซี่
ระหว่างเกิดเหตุพ่อเนี่ยก็คือระหว่างที่พ่อแม่กับลูกเขา
ช่วยกันเก็บข้าวเก็บของเตรียมที่จะกลับบ้าน
พ่อไปจอดรถแท็กซี่หลับอยู่ในรถเพื่อรอเดี๋ยวกลับบ้านพร้อมกัน
ปรากฏว่าจังหวะนั้นพ่อได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายต่อหลายนัด
ก็เลยเปิดประตูรถออกมาดู
พอออกมาดูแค่นั้นแหละค่ะแม่ตะโกนบอกว่าลูกถูกยิง
คุณผู้ชมฟังเสียงคุณพ่อกันหน่อยนะคะ เมื่อคืนวินาทีที่เราเห็นลูกคุณแม่เห็นตอนล้มลงไปเลย ใช่ค่ะ พอยิงปุ๊บเขาล้มแล้วเขาบอกโอ้ยแล้วเขาก็นอนเลย
พ่อกับแม่ของผู้ตายเนี่ยนะคะบอกว่าก่อนหน้านี้มันก็มีสิ่งที่ผิดปกติ

เขาบอกว่าสังเกตว่ามีวัยรุ่นเนี่ย มานั่งตรงวินรถจักรยานยนต์
ทำทีเหมือนว่ามาสังเกตการณ์อะไรบางอย่างก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุ
แล้วก็ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาก่อนที่จะเกิดเหตุ
มีผู้ชายขี่รถจักรยานยนต์ทำทีมาสืบหาบ้านลูกชาย
และพยายามตามหาลูกชายไปที่บ้านเลยนะ
จนกระทั่งลูกชายมาถูกยิงนี่แหละค่ะ
โดยลูกชายของตัวเองถูกยิงเฉียวไหล่ขวาก้นหน้าอกแล้วก็กลางหลัง
คือคุณพ่อคุณแม่ของผู้ตายบอกว่าคือตั้งใจมาเอาชีวิตนั่นแหละ
พ่อผู้ตายบอกว่าวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะ
ลูกชายก็จะครบ ยี่สิบห้า ปีบริบูรณ์ก็คือเบนเจอร์เพศ
แล้วก็ปีหน้าก็จะรับปริญญาแล้ว
ลูกชายเป็นเสาหลักของครอบครัวเพราะฉะนั้นอยากให้ตำรวจจับคนร้ายคนก่อเหตุ
มาดำเนินคดีตามกฎหมายให้เร็วที่สุด
เพราะว่าไม่อยากให้ครอบครัวมาสูญเสียเพราะแค่อยู่ต่างสถาบัน
อันนี้คาดว่าน่าจะเป็นเรื่องของคู่อริต่างสถาบันที่มาก่อเหตุแบบนี้นะ
วันนี้ครอบครัวจะไปรับศพผู้ตายที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
เพื่อนำศพไปบำเพ็ญกุศลต่อที่วัดค่ะ
พ่อแม่ก็หัวใจสลายนะเป็นความหวังของครอบครัว
รับปริญญาอยู่แล้วทั้งชีวิตแล้วก็จะรับปริญญา
กำลังจะมีงานทำกำลังจะมีอนาคตที่ดี
อุตส่าห์ไปช่วยพ่อแม่ขายของด้วยเนอะ